ข่าวนี้นะครับอันนี้เป็นประเด็นตั้งแต่เมื่อช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
กรณีคือมันเป็นมหากราบนะ
เรื่องที่ทางการไทยกองทัพเรือเนี่ยจะซื้อเรือดำน้ำจากประเทศจีนนะครับ
ซึ่งตามสัญญาคือเป็นเครื่องยนต์เยอรมัน
และปรากฏว่าพอทางจีนไม่สามารถจัดหาเครื่องยนต์เยอรมันได้เนี่ย
ปรากฏว่าตอนนี้เนี่ยนะครับมีการเปิดเผยมาจากทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
คุณสุทินคลังแสงนะครับว่าอาจจะมีการปรับเปลี่ยน

เพราะว่าทางประธานกรรมาธิการทหารของสภาผู้แทนครับ
คือคุณสุทินยืนยันความพร้อมนะบอกว่าพร้อมที่จะชี้แจงต่อทางกรรมาธิการการทหาร
และกรรมธิการความมั่นคงแห่งรัฐของสภาผู้แทนรัศดรนะครับ
เรื่องที่เปลี่ยนจากการจัดหาเรือดำน้ำจีนครับ

ซึ่งทางผู้บัญชาการเหล่าทัพเข้าใจดีมีการหารือกันแล้ว
คุณสุธินเนี่ยบอกว่าจีนไม่ได้ผิดสัญญานะ
เพียงแต่ไม่เป็นไปตามข้อตกลงครับ
ซึ่งมีมิติของความเป็นมิตรประเทศและความร่วมมือทางยุทธศาสตร์
ที่จะต้องพิจารณาประกอบกันแม้ไทยอาจต้องเสียเงินเพิ่ม
อีกสักประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาทเนี่ยแต่ว่าไม่ได้เสียเปรียบ
ส่วนประเด็นนะครับคุณผู้ชมที่ไทยต้องศูนย์เปล่า
ไปกับงบประมาณเตรียมรองรับเรือดำน้ำ
คืออย่างนี้ฮะถ้าคุณผู้ชมดูภาพเนี่ยนะครับ
บอกมีประสิทธิภาพในการรบนะฮะต่อสู้ทางอากาศ
ในระดับผิวน้ำแล้วก็จมเรือดำน้ำก็ได้
คือระดับใต้น้ำ ก็คือจะเปลี่ยนมาซื้อลำนี้แทน
ใช่แต่ว่าด้วยราคามันต้องมีการเพิ่มเงินในส่วนนั้น
ประเด็นที่ไทยต้องศูนย์เปล่าไปกับงบประมาณ
รองรับเรือดำน้ำคือมันไม่ใช่แค่เรือนะครับ
มันต้องมีการส่งบุคลากรไปอบรมเตรียมท่าเทียบเรือดำน้ำนะครับ
คุณสุธินเนี่ยชี้แจงบอกว่าต้องชั่งน้ำหนัก
ระหว่างการเดินหน้าเพื่อเอาเครื่องยนต์จากจีน
โดยมั่นใจว่าคิดรอบครอบในทุกมิติแล้วนะครับเชื่อว่าเป็น
ทางออกที่ดีที่สุดอะลองฟังเสียงครับรัฐมนตรีว่าการ
กระทรวงกลาโหมครับ เขาเรียกว่าเป็นไม่เป็นไปตามข้อตกลง
มันจะมีมิติ ของ ความเป็นมิตรประเทศมิติของความร่วมมือทาง
ยุทธศาสตร์มิติอะไรที่ต้องพิจารณาประกอบไม่เพียงการซื้อ
ขายอย่างเดียวก็ไม่เสียเปรียบหรอกมันดูที่มูลค่าของแต่ละ
อย่างนั้นมันคือเสียเปรียบแต่ว่าทุกอย่างมันอยู่บนราคา
ที่เป็นที่รู้กันทั่วโลกเป็นราคามาตรฐานอยู่ ไอ้แล้ว ตำรวจนะครับ คุณผู้ชมครับคือรัฐบาลก็ชี้แจงลักษณะ นี้นะแต่ว่า ก็มีหลายคนตั้งคำถามนะครับ ว่า อย่างนี้เนี่ยยกเลิกสัญญาไปก่อนไหม นะครับเรือฟริเกตเนี่ยนะครับในการเปลี่ยนสัญญาจากเรือดำน้ำถ้าจีนนั้นใช้เครื่องยนต์เยอรมันไม่ได้ ต้องใช้เครื่องยนต์จีนถ้าไม่อยากใช้เครื่องยนต์จีนใช้เรือฟริเกตแทนมันน่าจะมีทางออกมากกว่านี้ไหมหนึค่ะอืม อืม ค่ะ อืมค่ะอืม่งใน นั้นครับที่ออกมาแสดงความเห็นคุณวิโรจน์อืม
ประธานคณะกรรมาธิการการทหารของสภาครับโพสต์ เฟซบุ๊ก นะครับหัวข้อทางออกของเรือดำน้ำประเทศไทยต้องไม่เสียเปรียบ

ขอเงินงวดแรกที่ชำระไปแล้วประมาณ เจ็ดพัน ล้านบาทกลับคืนมา
แล้วก็เรียกค่าชดเชยความเสียหายด้วย
ไม่ขอเงินคืนแต่แลกเปลี่ยนเป็นสินค้าอื่นในมูลค่าเท่ากันและ
เปลี่ยนเป็นยุทธโปรกรณ์อื่นที่กองทัพเรือนั้นมีความจำเป็น
แต่ต้องตระหนักนะครับว่าจีนนั้นเป็นผู้ผิดสัญญา

ดังนั้นจึงไม่ใช่การเปลี่ยนเป็นเรือฟรีเกต
และต้องเพิ่มเงินอีก หนึ่งพัน ถึง สามพันห้าร้อย ล้านบาท
อย่างนี้ถือว่าไม่ยุติธรรมแล้วก็ไม่สมเหตุสมผล
สบดีนี้ครับ ยี่สิบหก ตุลาคม สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
คณะกรรมาธิการการทหารครับ
จะเชิญผู้แทนกองทัพเรือมาชี้แจงประเด็นเรือดำน้ำ
โดยจะให้สื่อมวลชนนั้นเข้าร่วมรับฟังด้วยนะฮะ
ที่ใช้คำว่ามหากราบเนี่ยก็โอ้โหนะครับ
ตั้งแต่ ยาวนะ นี่จนเปลี่ยนทางผบทรคน ใหม่มาแล้วเนี่ยนะครับ ค่ะ อา ค่ะ
ก็ประเด็นที่บอกว่าไม่ได้ผิดสัญญาแต่ว่าไม่ได้เป็นไปตามข้อตกลง
อันนี้ก็น่าสนใจนะคะ ประโยคนี้แหละใช่ไหมคะ ใช่ใช่ประโยคนี้แหละ